สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ฝนค่ะ
คนที่เราจะเมาส์ก็คือคุณชนะนั่นเอง
แล้วค่ะ ได้ข่าวว่าไปเป็นแขกรับเชิญที่

งานแต่งที่ใดเขาก็เป็นได้แค่แขกรับเชิญนะคะ

ถึงห้าโมงเย็นก็สนุกสนานเหมือนเคยค่ะ
และที่สำคัญเรามีของรางวัลมาฝากคุณผู้ชมเหมือนเดิมนะพี่ฝนนะ

บาทคุณนะ มันไม่ใช่น้อยๆนะเราแจกกันทุกสัปดาห์เลยอุ้ย
ดีมากเลยเพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมชมรายการกับเราอยู่นะ
อยากให้มีส่วนร่วมโดยการเตรียมมือถือเอาไว้

จากนั้นคุณเตรียมแชทเข้ามาตอบคำถามง่ายนะคะพี่ฝน
ใช่แล้วค่ะถ้าดูข่าวของเราจนจบคุณตอบคำถามได้แน่นอนนะคะ

ซึ่งคำถามก็คืออะไรคะคุณชิสา
ลูกค้าคว่างอะไรใส่แม่ค้าจากเหตุทะเลาะกัน

ลูกค้าคว่างอะไรใส่แม่ค้า จากเหตุทะเลาะกัน
ต้องรอดูค่ะจะตอบได้แน่นอน
ใช่แล้วไม่ยากเกินไปนะแล้วรอลุ้นผู้โชคดีท้ายรายการวันนี้แน่นอน

ส่วนวันนี้มีอะไรเด็ดนั้นติดตามกันเลยในช่วงสะบัดข่าวเด็ด
ดราม่าสนั่นโซเชียลนำเด็กนักเรียนมาพับตุ๊กตาช้างกลางแดดเพื่อลงกินเนสบุ๊ก
ท่ามกลางอากาศร้อนจะเป็นยังไงต้องติดตาม
สุดระทึกตัวล็อกที่นั่งเครื่องเล่นหลุดค่ะเหวี่ยงคนเล่นกระแทกพื้น
จะเป็นยังไงต้องติดตาม
โซเชียลแห่แชร์แม่ค้ากับลูกค้าเปิดศึกด่ากันกลางร้าน
พร้อมคว่างป่าสิ่งของใส่กัน
เรื่องราวจะเป็นยังไงต้องตามต่อแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
คู่กัดสะบัดข่าวเสาร์อาทิตย์นะคะเตือนกันเลยครั้ง

สาวที่นั่งแท็กซี่ดึกดึกดื่นเนี่ยระวังนะคะ
ต้องระวังนะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่า

เออแต่ว่าพี่ฝนสบายหน่อย

แต่เราก็แค่มาเล่าส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นเพราะบางทีอาจจะเจอแท็กซี่แบบนี้ก็ได้ค่ะ
ตามเธอคนนี้ไปเลยนะคะนางสาววันเป็นนามสมมุตินะคะอายุยี่สิบสองปีค่ะ
เธอมีอาชีพขายของออนไลน์เป็นคนกรุงเทพ
เดินทางมาแจ้งความกับตำรวจสพรัฐนาธิเบศจังหวัดนนทบุรีค่ะ
เธอบอกว่าเธอถูกคนขับรถแท็กซี่ลวนลามค่ะพี่ฝน
นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะคะ
แล้วเธอก็เล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุเนี่ยเธอไปเที่ยวกับเพื่อนแถวถนนเข้าสาร
ตอนนั้นเวลาประมาณสักตีห้าเธอก็นั่งรถแท็กซี่จากถนนเข้าสาร
ระหว่างที่นั่งอยู่บนรถนะคะคนขับแท็กซี่ มองกระจกหลังบ่อย

ใช่คือมองบ่อยๆแอบเหล่แอบเหล่แล้วถามว่ามีแฟนไหมอา

เธอเองก็เริ่มตกใจแต่ก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากนะคะ

เพราะเอิญว่าระหว่างทางเธอหลับค่ะ

นี่นั่งด้านด้านหรือด้านหลังคะเนี่ย
นั่ง คือแต่เขาคงพยายามเอื้อมมานะ ไม่แน่ใจ

พบว่ามือถือรุ่นดังของเธอราคา สี่หมื่นหกพัน บาทเนี่ย

เพิ่งถอยมาได้ใหม่สองเดือนเท่านั้นเอง
เธอว่ายังไงบ้างลองฟังดูค่ะ
เท่าไหร่คะพี่เขาบอกไม่ พฤติกรรมในรถน่ะตอนที่เรารู้สึกตัวเนี่ยเขาเขาลวนลาม

หนูก็ลุกแล้วก็ขยับแบบบอก

เพราะว่าหนูอยู่กับเขาบนรถแค่สองคน
เธอจะลงจากรถก็ขอโทรศัพท์คืน

แต่แท็กซี่บอกว่าไม่ได้เอาไป

แล้วบอกให้ผู้เสียหายรีบลงจากรถ
อ้างว่าเดี๋ยวจะรีบไปส่งรถเดี๋ยวกลัวส่งรถไม่ทัน

ธอก็ย้ำนะคะบอกกับนักข่าวบอกกับคุณตำรวจ
เธอก็ไม่ได้เมาที่ขนาดจะไม่รู้เรื่องขนาดนั้น
เพราะว่าก่อนขึ้นแท็กซี่มาเนี่ยก็นั่งกินข้าว
แล้วก็ใช้มือถือโอนเงินไง
เพราะฉะนั้นเธอไม่มีทางลืมมือถืออยู่แล้ว
สุดท้ายนะคะแท็กซี่เนี่ยก็รีบไล่ให้เธอลงไป

ไม่รู้จะรีบทำไมนักหนาตอนนั้นน่ะนะ
เธอเห็นว่ามิเตอร์แท็กซี่ตอนนั้นที่ขึ้นมาราคาประมาณร้อยสามสิบกว่าบาท ค่ะ
ซึ่งเธอก็ยังจำทะเบียนรถไม่ได้ด้วย

แต่ดูลักษณะท่าทางของคนขับเนี่ยประมาณสักสามสิบนิดอะ

เอาล่ะยังไงก็ช่างตัดใจลงแล้วกัน

สุดท้ายเธอก็ให้เพื่อนลองโทรไปที่เบอร์ของเธอนะคะ
พบว่าโทรติดนะแต่ไม่มีคนรับ
พบว่าพิกัดของมือถืออยู่ที่วัดกรยานมิตรนะ
แล้วเมื่อเช็คใหม่ล่าสุดวันที่สิบแปดพฤศจิกายน
ปิดเครื่องไปแล้วคือติดต่อไม่ได้ นะคะ ค่ะ
เบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสพรัฐนาธิเบส

ไปชี้จุดเกิดเหตุบริเวณที่ลงรถแท็กซี่นะ
ส่วนตอนนี้ก็เร่งติดตามตัวพี่แท็กซี่

เพราะว่าเราไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไง

เพราะฉะนั้นนะคะทางที่ดีเนี่ยก็คือว่าเวลาเราขึ้นรถแท็กซี่เนี่ย
บางครั้งเราอาจจะต้องแบบเหมือนจดเลขทะเบียนอะไรของรถแท็กซี่ไว้
เผื่อเกิดปัญหาฉุกเฉินอะไรแบบ นี้ ค่ะ
หรือถ่ายรูปส่งให้เพื่อนในครอบครัว

เราอาจจะแบบเหมือนโทรคุยหาเพื่อนแล้วบอกว่า
อ่า ส่งสัญญาณ โทรหาเออพี่เป็นตำรวจทำเอ้ยทำอะไรอะไรคือ

ใช่ เราระวัง เหมือนแบบว่าทำให้เขารู้สึกว่า เอ้ย เราระวังตัวนะ
อะไรประมาณนี้ก็ขอให้ระมัดระวังกันด้วยนะคะ
ค่ะ อะ ทัวร์ลงไม่ไหวค่ะ หนุ่ม คนนี้ค่ะ อะ

คือให้รายเดอร์เอามาส่งข้างบนห้อง
แต่รายเดอร์ขาพิการขึ้นมาส่งไม่ได้
เขาก็เลยเหมือนไม่พอใจก็เลยโพสต์ประจาน

เนี่ยค่ะเป็นแชทที่ทางฝั่งลูกค้านะคะ
ซึ่งเป็นคนแคปเอาไว้นะคะ

แต่ว่าลูกค้าคนนี้กลับแคสมาโพสต์มาประจานบน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวบอกว่า

คุณไม่โทรหาผมเลิกทำไปเถอะครับ

เหมือนไม่พอใจที่รายเดอร์ไม่ไปส่ง
ใช่ก็คือประมาณว่าให้มาส่งหน้าห้องเองก็มาส่งไม่ได้
ก็เลยแบบโพสต์ประจานอะไรประมาณนี้นะคะ
ก็คงคิดว่าจะมีคนเห็นด้วย
แต่กลายเป็นว่าแม่ชาวโซเชียลค่ะ

ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าทำไมไม่ลงมารับเอง
ทั้งที่ขานี่เดินได้ปกติ

ลบโพสต์หนีไปแล้วเป็นที่ เรียบร้อย โอสลายร่าง

ทีมข่าวก็เลยโทรศัพท์อันนี้ทีมข่าวเราก็เร็วนะ

รศัพท์ไปสอบถามกับนายสุริยาผ่องน้อยอายุสามสิบเจ็ดปี
หนุ่มรายเดอร์พิการคนคนนี้แหละค่ะ
เขาบอกว่าเหตุเกิดวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน
ลูกค้าเนี่ยสั่งอาหารเข้ามาเวลาประมาณสี่ทุ่มนี่แหละค่ะ

ในตัวเมืองนครราชสีมาก็แชทบอกอย่างที่เห็นนี่แหละ
บอกว่า ลงลงมารับอ่าลงมารับ
แต่ลูกค้าอ่านแล้วก็ไม่ตอบค่ะ อะ
โทรหาหลายสายก็ไม่รับ
ทางร้านอาหารก็ช่วยโทรให้นะ

สุดท้ายรายเดอร์คนนี้ก็เลยตัดสินใจกดยกเลิกออเดอร์เองนะคะ

เพราะว่าเขาก็เจอลูกค้าแบบนี้มาบ่อยเหมือน กันอะไร โอ้โฮน่า เห็นใจ

แต่หลังจากที่เขาเห็นโพสต์ที่แชร์กันบน เฟซบุ๊ก เนี่ย

มันก็ทำให้รู้สึกบรรทอนกำลังใจของเขาไงคะ
ซึ่งนายสุริยาบอกอีกว่าเมื่อ แปด ปีก่อนนะ
เขาก็ป่วยจนต้องตัดขาไง
ค่ะ ตัดขาซ้ายตั้งแต่ช่วงเข่าลงไป
จากนั้นเขาก็รับจ้างหาเลี้ยงชีพด้วยตัวคนเดียวมาตลอด
ก็ยอมรับว่าท้ออะนะ แต่ก็ไม่หมดกำลังใจค่ะ
จะกลับมาเข้มแข็งแล้วก็สู้ชีวิตต่ออีกครั้งหนึ่งนะคะ ไปฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ พิมพ์บอกห้องมาแล้วเขาก็ เขาก็พิมพ์ไปแล้วผมก็พิมพ์
ตามที่เป็นข่าวอะครับแล้วก็ โทรหาเขาแล้วเขาก็ไม่รับสาย อืม
ตัวนั้นโทรฟรีแล้วโทรเสียตังค์อะครับ

คำพูดที่เข้ามาเขาบั่นทอนผมเหลือเกินครับ

ถ้าหากว่าเขามาทางมาที่ร้านเนี่ย
ร้านจะเดินไปส่งให้ที่รถเองเลย
เพราะว่า เห็นใจที่เขา พิการนะคะค่ะ นั่นสิ
ซึ่งก็อยากให้ลูกค้าทุกๆคนเนี่ย
เห็นใจเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน อืม
เราก็มองว่ามันเป็นน้ำใจเล็กน้อยนะคะ
ในเมื่อเขาเอาอาหารไปส่งแล้วก็นะลงมารับสักนิดนึง
คือมันก็ต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยเห็นใจกัน ใช่แล้ว
ส่วนใหญ่ปกติแล้วพี่รายเดอร์ก็จะเอาอาหารไปส่งให้เราถึงที่แหละ
แต่กรณีแบบนี้พิเศษจริงก็ต้องเห็นใจพี่รายเดอร์ ค่ะ ใช่ค่ะถือว่าช่วยเหลือกันด้วยนะคะ
เอาละฟังข่าวนี้ให้ดีไม่แน่คุณอาจจะโชคดีก็ได้
แม่ค้ากับลูกค้าเปิดศึกกันกลางร้านว่อนเลยค่ะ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

ขอนแก่นไม่รู้ว่าใครผิดใครถูกนะครับศึกส่งเครื่อง
นึกว่าสนามมวย เออนะคะไปดูค่ะในคลิปเนี่ย ศึกทรงเครื่อง
สวมเสื้อสีแดงลักษณะเหมือนเมาเหมือนกันนะคะ
กำลังโต้เถียงกับแม่ค้าแล้วก็มีเพื่อนอีกสองคนพยายามห้ามปรา
เห็นไหมดึงแขนดึงขาเอาไว้อะเท่าที่จับใจความในคลิปนะ
ลูกค้าเนี่ยถามทำนองว่าทำไมถึงสาดน้ำใส่เขา
เหมือนถามแม่ค้าแบบนั้นค่ะฝ่ายแม่ค้าตอบกลับมาว่า
ก็คุณสาดน้ำลงพื้นก่อนไงก็เลยสาดกลับ จากนั้น
จัดไป เออ เปิดฉากกันเลยค่ะคว้างจานข้าวบนโต๊ะใส่แม่ค้า
แม่ค้ายอมเป็นซะที่ไหนคะก็คว่างกลับมาเหมือนกัน
ก็เลยชุนละมุนวุ่นวายแบบที่เห็นในคลิปนะคะ เหตุการณ์ที่คาดว่า ค่ะ
เกิดขึ้นที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งแถวมหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะแต่ว่าเจ้าของคลิปก็ไม่ได้ให้ข้อมูลว่า
สุดท้ายแล้วเนี่ยจบลงอย่างไรมีผู้บาดเจ็บหรือไม่
แต่เห็นแบบนี้เราก็ไม่สบายใจไง แม่ค้าปกติต้องแบบสมานฉันท์กันนะ ใช่แล้วค่ะ
ลูกค้าบางทีก็อาจจะต้องใจเย็นบางทีไปเจอแบบร้านที่แบบลูกค้าเยอะ
ก็ต้องแบบอาจจะรอนิดนึงบางทีโมโหหิวไงก็มีเหมือนกัน
จริงแล้วถ้อยทีถ้อยอาศัยกันจะดีกว่า

อืมจะให้พูดอีกเลย
ถ้าดูก็จะตอบถูกนะคะ รีบตอบกันมานะคะ เพราะว่ามีแค่ ห้าร้อย เท่านั้นนะ ห้าร้อย บาท
ด้วยนะเราจะได้รู้ว่าคุณเนี่ยอยู่ที่ไหนจะได้โทรหาได้

เออเมาแล้วคลั่งรักผู้ชายคนนี้เมาหนักเลย

ขี่มอเตอร์ไซค์ตามหาเมียแต่หายังไงก็หาไม่เจอ

เอ้ายังไงไปดูกันสิคะ
พรุ่งนี้เดี๋ยวผมคุย เดี๋ยวพรุ่งนี้ผม ครับครับ วันนี้ผม สั่งค่อยค่อยมาคุยค่อยมาคุย วันนี้กลับบ้านก่อนวันนี้กลับบ้านก่อน ไม่เป็นปัญหาอะไร อันนี้ พี่ขอบคุณมาก ค่ะอ้อแออ้อแอแบบนี้นะคะ
ทันทีที่ตำรวจสภ.เมืองชัยนาทมาถึงบริเวณซอยสุขใจ
ในตัวเมืองชัยนาธเนี่ยพบนายหนึ่งค่ะ
ไม่ใช่นายหนึ่งไหนนะนี่ชื่อนายหนึ่ง
ชื่อนายหนึ่งเลย ชื่อหนึ่งอ่าไม่ใช่นายคนหนึ่งนะนายหนึ่ง นายหนึ่งอายุสี่สิบปี นายหนึ่งค่ะ
กำลังส่งเสียงดังโวยวายอยู่หน้าบ้าน

ชาวบ้านบริเวณใกล้เคียงโอ้โหก็ตกอกตกใจกันนะคะ
สอบถามนายหนึ่งเนี่ยพูดจาอ่อแออ่อแอยอมว่าเมา
แล้วก็ยืนไม่เป็นทรงแล้วค่ะพี่ฝน
แล้วเมียนี่ก็หนีออกจากบ้านมาหาลูกสาว นะคะซึ่งอาศัยอยู่กับสามีเก่าที่บ้านหลังที่เกิดเหตุนี่แหละ ค่ะ
ค่ะ อ่า เขาก็เลยตามมาง้อ แต่หายังไงก็หาเมียไม่เจอ
แล้วก็เลยคิดว่าอุ๊ยญาติญาติพาเมียไปซ่อนไว้ที่ไหนสักแห่งหนึ่งหรือเปล่า
คิดขนาดนั้นเลยนะ ใช่ คิดไปขนาดนั้นเลย
จากนั้นนะคะโอ้ตำรวจก็แบบว่าเอ๊ะแบบนี้ต้องลองค้นสักหน่อยไหม
มีอะไรผิดปกติหรือเปล่านะคะตำรวจก็ค้นตัวค่ะ
ตกลงก็คือไม่พบอาวุธแล้วก็สิ่งผิดกฎหมายนะคะ
ก็เลยว่ากล่าวตักเตือนไปอะนะแล้วก็ขอให้นายหนึ่งเนี่ยกลับไปบ้านก่อนไป
หายเมาแล้วก็ค่อยตามมาง้อเมียใหม่นะอะไรประมาณนี้

ไม่ยอมนะไม่อย่างนั้นก็จะถูกจับมีขู่นะตำรวจก็จะขู่
ไม่งั้นถูกจับนะในฐานประพฤติตนวุ่นวายนะ
เป็นที่เดือดร้อนรำคาญนะแล้วก็เมาแล้วขับนะ
โอ้โหขู่กันอย่างนี้เลย

กลัวถูกจับนอนคุกก็เลยรับปากว่าครับครับผมจะกลับแล้วครับ ว้าว
พร้อมกับเอารถจักรยานยนต์คู่ใจค่ะมาสตาร์ทเลย
แต่ด้วยความเมาไปดูสิรอดไหม
พี่ช่วยหน่อยสิ ผมไม่ไหว

ได้ยินไหมครับ ช่วยหน่อยสิผมไม่ไหว
สุดท้ายตำรวจก็ต้องตามให้ญาติเนี่ย
มารับกลับบ้านเพราะว่าหากปล่อยให้ขับกลับเองนะ
คงแบบว่าไม่รอดต้องเป็นหนุมานคลุกฝุ่นอยู่ตรงนั้นแน่ๆเลยนะคะ
เนี่ยคนเมาอะเนอะ
เพราะฉะนั้นก็เมาไม่ขับหลับตรงนั้นแหละ

คือก็ไปไม่ได้ ก็อาจจะจอดนอนแบบตรงไหนก่อนก็ได้ ใช่ไหมคะ

เราย้ำเตือนกันเรื่องของการเมาไม่ขับด้วยนะคะ
อีกเรื่องหนึ่งอยากจะย้ำเตือนกันเรื่องของข่าวแชร์ต่างค่ะ

อย่างกรณีที่ใครเคยได้รับข้อความว่าเวลาที่เราจะไปกดเงินเนี่ย

นี่เลยค่ะกรณีการแชร์ข่าวเรื่องการเงินเนี่ยนะคะ
โดยระบุให้คำแนะนำว่า
เรื่องนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยกระทรวงการคลัง
ชี้แจงแล้วนะว่าข้อมูลนี้เผยแพร่มาก่อนหน้านี้หลายปี
แล้วก็ถูกเผยแพร่ซ้ำแชร์กันซ้ำแชร์ว่อนแชร์แล้วแชร์อีกค่ะ
จากการตรวจสอบกับธนาคารพาณิชย์หลายแห่ง
ไม่ได้มีผลอะไรต่อการเพิ่มการรักษาความมั่นคง
ความหมายก็คือไม่ได้มีผลต่อความปลอดภัยใด
ไม่เกี่ยวใดทั้งสิ้นนะคะแต่วิธีที่จะป้องกันมิจฉาชีพก็คือ
หมั่นสังเกตบริเวณช่องสอดบัตร
ถ้าแป้นตัวเลขมันดูแปลกปลอมมันดูนวลเป็นพิเศษ
มันดูกล้องแกล้งขยับแล้วมันแบบไม่มั่นคงอย่างนี้
อันนี้ให้แจ้งหน่วยงานหรือเลี่ยงอย่าใช้ตู้นั้นเลยดีกว่า
ถ้าหากว่าอยากได้ข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องมั่นใจนะคะ
เช็คกันได้ค่ะของธนาคารแห่งประเทศไทยกระทรวงการคลังนะคะ
ก็ติดต่อได้ที่เว็บไซต์และหมายเลขสายด่วน หนึ่งสอง
มองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลังให้ดีว่ามีคนตามหลังเรามาหรือเปล่า
อันนี้จะปลอดภัย อันนี้คือปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดู
ไปดูกันต่อนะคะที่จังหวัดกระบี่ค่ะ
เกิดเหตุการณ์ระทึกขึ้นนะคะ เมื่อนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้าไปเล่นเครื่องเล่นเก้าอี้เหินฟ้า อา
เก้าอี้เหินฟ้านี่มันเขาเรียกว่าอะไรนะเก้าอี้เหวี่ยง
แต่แผง safety อะค่ะ มันหลุดนะคะ ค่ะ
แล้วคนนี้หล่นลงมาทั้งแผงเลย เอาไปดูภาพกันค่ะ น่ากลัวมากๆเลย
เนี่ยค่ะแรงด้วยแรงเหวี่ยงนะคะคนถ่ายก็ไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ไง

จัดขึ้นที่ตำบลกระบี่น้อยอำเภอเมืองกระบี่นะคะ
ในงานเขาจะมีเครื่องเล่นเยอะแยะมากมายเลย
ขณะที่มีคนขึ้นไปเล่นเนี่ยแค่เจ็ดคนนะ
เกิดหลุดออกทั้งแผงเลย ทำให้คนที่นั่งอยู่บนเครื่องเล่นเนี่ย อ้าว
กระเด็นค่ะหลุดลงมากองลงกันข้างล่างเลยอย่างที่เห็นเลยนะคะ
โหน่ากลัวมากนะบาดเจ็บเนี่ยห้าคนค่ะ
อายุอยู่ที่ประมาณอายุ สิบสองถึงสามสิบสี่ ปีนะคะ ค่ะ
แต่ละคนก็มีอาการฟกช้ำตามร่างกายนะคะ
ขณะที่ตำรวจสภเมืองกระบี่ค่ะเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้ว
พบว่าเครื่องเล่นเนี่ยก็ยังมีสภาพดีนะ
ไม่ได้ชำรุดซุดโทรมนะคะ อ้าวแล้วมันมันเป็นอย่างนี้ได้ไงคะ
คือเขาบอกว่าอาจจะเกิดเหตุการณ์คือ
ความสะเพร่าของพนักงานที่ควบคุมเครื่องเล่นนะคะ
ซึ่งนายชัยยศประพันธ์เจ้าของเครื่องเล่นยอมรับค่ะว่า
เกิดเหตุก็คือนี่แหละความสะเพราของพนักงานควบคุมเครื่องเล่นนี่แหละ
ดึงแผงแผงเหล็กเนี่ยสำหรับล็อกตัวลงมาแล้วนะ
แต่ลืมล็อกกรอนอีกชั้นหนึ่ง เขาจะมีกรอนล็อกอีกชั้นไงคะ อ้าว
ก็เลยทำให้แบบช่วงที่เครื่องเริ่มทำงานเนี่ย
แรงเหวี่ยงของเครื่องทำให้แผงเหล็กนี้เปิดออกค่ะ
แล้วคนที่นั่งอยู่บนเครื่องเล่นก็เลยร่วงลงทั้งแผงอย่างที่เห็นเลย
นี่เขาสาธิตให้ดูใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ
มันจะแบบเอาเอาลงเอาแผงลงมาแล้วก็จะต้องมีล็อกกลอนด้วยอีกชั้นหนึ่งอะ
ซึ่งลืมล็อกตรงนั้น ลืมล็อกตรงนั้นแล้วพอแรงเหวี่ยงมันก็ทำให้แบบว่าสะบัดออกไงคะ
ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่มาจัดงานที่นี่ด้วยนะ เออ เอ้า
แล้วก็งานนี้จัดระหว่างวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด
แต่กลับมาเกิดเหตุการณ์ตั้งแต่วันแรกเลย ถามจริงใครจะไปกล้าเล่นล่ะทีเนี้ย
ค่ะโดยเจ้าของเขาก็ยืนยันว่าเครื่องเล่นของเขาเนี่ย
ทุกตัวมีช่างนะคอยควบคุมตรวจสอบความปลอดภัยอยู่ตลอดเวลา
คงต้องแยกกันระหว่างความปลอดภัยของเครื่องกับความประมาทของพนักงาน
ใช่แล้วค่ะก็ยังยืนยันอยู่นะคะแต่ส่วนผู้บาดเจ็บเนี่ยก็จะดูแลแล้วก็เยียวยาทั้งหมดนะคะ
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ ทุกๆคนก็เหมือนกับว่า คอยมองกันอยู่ว่า ตกตกลงใครจะดูแลรับผิดชอบ ใช่ เออ
ค่ะเขาก็จะรับผิดชอบในตรงนี้ซึ่งเครื่องเล่นทุกตัวเนี่ยเขาก็ทำประกันไว้หมดด้วย
เดี๋ยวไปฟังเสียงของเจ้าของกันค่ะ อันนี้มันต้องใช้คนที่ตัวล็อกอะมันต้องใช้คน มันต้องใช้คนเข้าไปล็อก แต่พนักงานเราเลินเล่อเมื่อพนักงานเลินเล่อมันก็เลยเกิดอุบัติเหตุเล็กน้อย ต้องจากการในส่วนพนักงานเราเองและในส่วนของผู้บาดเจ็บเราก็ เราก็อย่างนั้นเราก็ต้องไปเยียวยา เพราะว่าเครื่องเล่น
อยู่แล้วว่าของเราไม่มีชำรุด ค่ะล่าสุดนะคะเช้าวันนี้เนี่ยนายชัยวุฒิบัวทองนะคะในอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นะคะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่กองช่างของเทศบาลเนี่ย

ค่ะ มีระบบล็อกสามชั้นเลยนะ แต่ว่าเหตุที่เกิดขึ้นก็คืออย่างที่บอกว่าเป็นความบกพร่องของพนักงานควบคุมเครื่องนะคะ อ๋อ
คือลืมล็อกทำให้แผงเหล็กเนี่ย ถูกแรงเหวี่ยงจนเปิดออกทำให้ผู้เล่นเนี่ยร่วงลงมาในระดับความสูงกว่าสามเมตรเลยนะคะ
กำชับค่ะให้เพิ่มความระมัดระวังแล้วก็รับผิดชอบดูแลคนเจ็บทั้งหมด

ใช่ในส่วนของผู้บาดเจ็บเนี่ยแพทย์อนุญาตให้กลับบ้านได้แล้วสี่ราย

ส่วนอีกหนึ่งรายก็จะบาดเจ็บหนักที่สุดก็คืออายุ สามสิบสี่ ปี
กระดูกที่ข้อมือแล้วก็แขนข้างขวาหัก
รวมทั้งกระดูกเชิงกรานที่หักด้วยก็ต้องนอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลกระบี่ไปก่อนนะคะ
ในส่วนของคดีนี้หลังจากนี้ตำรวจก็จะเรียกเจ้าของเครื่องเล่นมา
สอบปากคำแล้วก็รอใบรับรองจากแพทย์จากผู้บาดเจ็บ
ก็จะได้สามารถแจ้งข้อกล่าวหาในเบื้องต้นได้นะคะ
ในเบื้องต้นก็คือจะแจ้งข้อกล่าวหาก็คือกระทำการประมาทเลินเล่อ
ทำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บนะคะส่วนจะมีความผิดตามพรบอื่นๆอีกหรือไม่เนี่ย
ก็ต้องตรวจสอบแล้วก็หาข้อเท็จจริงกันอีกต่อไปนะคะ
ค่ะโอ้โหเรื่องนี้น่าจะเป็นอุทาหรณ์เลยนะเพราะว่าช่วงสิ้นปีแบบนี้ก็จะมีงานเทศกาล
งานกาชาติแล้วก็จะมีเครื่องเล่นแบบนี้อยู่เยอะเหมือนกัน
ใช่แล้วค่ะ แต่ส่วนมาก ก็คือว่าเขาก็จะมีระบบ safety อยู่งั้นต้องหมั่นตรวจสอบ
ก็พยายามดูให้หมดล็อกให้หมดก็แล้วกันนะคะ

แต่ว่าพี่ฝนก็ชอบเล่นนะชอบเล่นม้าหมุน

พูดถึงเรื่องของการจัดงานเนี่ยพูดถึงงานช้างจังหวัดสุรินทร์
งานใหญ่เป็นงานที่มีชื่อเสียงมีคนมาท่องเที่ยวมากมาย

จริงนะคะซึ่งแน่นอนค่ะถ้าพูดถึงความเป็นระดับโลก
เขาก็เลยให้น้องนักเรียนนักศึกษาเยาวชน
ให้เป็นช้างกะว่าทำได้ต้องลงสถิติโลกแน่
เพราะตอนนี้เกิดดราม่าเยอะมากเลยค่ะ
วันนี้เหลือเวลา อาจจะประกาศที่สิบ ทำไม
นี่ค่ะบรรยากาศนะที่น้องๆนักเรียนนักศึกษา
มาช่วยกันนั่งพับผ้าให้เป็นรูปช้าง

ก็ต้องมีสัญลักษณ์ที่บ่งบอกแหละ

ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่มากเลยนะเนี่ย ค่ะ ใช่
อยู่สนามกีฬากลางแจ้ง
เห็นขนาดนี้นะคะนักเรียนนักศึกษากว่า เก้าพันสิบ คนนะคะ
เป็นนักศึกษาจาก สิบห้า สถาบันการศึกษา
ทั้งโรงเรียนทั้งมหาวิทยาลัยมาร่วมกันนะคะ
อยู่ที่สนามแสดงช้างสุรินตะบนนอกเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
จุดประสงค์ที่มาเนี่ยก็เพื่อบันทึกสถิติ

ผู้ว่าค่ะผู้ว่าพิจิตรบุญทันนะคะ
เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ก็มาเป็นประธานเปิดงานนะคะ
การเปิดงานผ่านพ้นไปการพับผ้าก็พับผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะ
มีตุ๊กตาช้างที่พับออกมาสำเร็จเสร็จสิ้นทั้งหมดเนี่ย

กว่าจะประสบความสำเร็จเนี่ยค่ะตามภาพที่เห็นเลย
มีกระแสตีกลับตรงที่ว่าการมาพับผ้ากลางแดดกลางแจ้งแบบนี้

ต้องประถมพยาบาลกันยกใหญ่เลยค่ะ
อากาศมันร้อนอุณหภูมิช่วงเที่ยงประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส

ที่น้องหลายคนก็เอาหมวกมาใส่
แบบนี้ค่ะเห็นไหมเอาเอาผ้าที่ตัวเองจะพับอะ
มันร้อนมาก แล้วมันอ้าวค่ะ
ก็เลยเป็นลมนะคะเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันมากมาย
ความคืบหน้าล่าสุดวันนี้นะคะเด็กๆนักเรียนที่ร่วมกิจกรรมเนี่ย
ก็เปิดใจมาพูดคุยกับนักข่าวนะคะบอกว่าไม่ใช่แค่นั่งพับตุ๊กตาช้างอย่างเดียวนะ
แต่กว่าจะได้พับตุ๊กตาช้างนั้นแสนยากลำบาก
เจ้าหน้าที่แจ้งรายละเอียดไม่ชัดเจน
นักเรียนเองก็ต้องเดินเท้าจากโรงเรียนไปสนามแสดงช้างสุรินทร์
ต้องเดินวกไปวนมากว่าจะทราบว่าเข้าประตูไหนได้
มันกว้างมากดิฉันเคยไป งานช้างสุรินทร์ปีหนึ่งโอ้โห ใช่ค่ะ
หาเข้าทางแบบคือเขามีประตูหลายทางถูกไหมคะ
เข้าประตูไหนเด็กก็บอกแค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว
แล้วพอได้จุดนั่งพักช้างเนี่ยก็โหเหนื่อยแล้วค่ะ
สร้างความวุ่นวายให้กันไปหมดทั้งครูทั้งนักเรียนนะคะ
นักเรียนบอกเสียเวลายืนรอนั่งรอหลายชั่วโมง

แล้วถามว่าที่มาเนี่ยนะคะเต็มใจมาไหมเด็กๆว่ายังไงไปฟังค่ะ ค่ะ
กิจกรรมนี้เราถูกบังคับไหมหรือว่าเราสมัครใจไปเอง
โดนบังคับครับแต่จริงเหมือนครูหัวหน้าสายครับเขาบอกว่า
ถ้าจะไม่ไปต้องมีเหตุผลที่เขาเรียกว่าไงตก

ซึ่งเด็กก็คงจะไม่กล้าอันนี้
พอถึงเวลาพักช้างเขาก็จะประกาศว่าแบบ
ให้ถอดหมวกถอดเสื้อคลุมเอาร่มออกเพราะว่าอยากให้แบบเป็นสีเดียวกันเนี่ยครับ
ก็ถอดออก ก็ให้เวลาพัก สามสิบ นาที
ซึ่งจริงสามสิบนาทีผมคิดว่ามันก็นานเหมือนกันเพราะว่า
ทับช้างจริงๆแค่ไม่ถึงสิบนาทีก็เสร็จแล้วครับ
ซึ่งนาทีนั้นก็คือแดดร้อนจัดมาก
แต่จริงมันก็มีเมฆบางมากครับแต่ว่าก็ไม่บ่อย

เท่าที่รู้เพื่อนผมไม่มีนะครับแต่ว่าคนอื่นมีเป็นลม

ก็เป็นเสียงสะท้อนของน้องที่ไปร่วมกิจกรรม
ทุกคนอาจจะไม่ได้คิดเหมือนกันหมดเนาะ
หลากหลายความคิดเห็นนี้ก็หยิบยกมาแค่คนนึงเนี่ยนะคะ

เขาบอกว่าเป็นกิจกรรมที่ดีค่ะ
ก็เพื่อให้งานช้างสุรินมันมีอะไรที่แปลกใหม่ขึ้นมา
แต่ก็ไม่คิดว่าจะเกิดกระแสดราม่าแบบนี้
ส่วนหนึ่งน่าจะเป็นเรื่องของข้อผิดพลาด
เรื่องสถานที่และเวลาการจัดงาน
เพราะมันเป็นกลางวันกลางแดดแจ้งเนี่ยนะ
ก็หวังว่าเดี๋ยวถ้ามีอีกปีหน้าก็คงจะปรับปรุงให้ดีขึ้น
ค่ะแต่เรื่องของการจัดงานแบบนี้เราเข้าใจนะ
ชิสาเองก็เป็นเด็กต่างจังหวัดคนหนึ่ง

มีรำกลางแจ้งหรือไปทำแบบกิจกรรมกีฬาสีอะไรแบบนี้
เคยค่ะ พี่ฝนก็เคยทำเหมือนกัน

ใช่ แต่ก็มีเพื่อนเป็นลมเหมือนกันก็มีบ้าง

แต่ว่าคือครั้งหน้าให้พับมาจากบ้านได้ไหม
แล้วก็มายืนเข้าแถวแบบส่งให้ก็ได้นะ
หรือไม่ก็วางแผนเรื่องสถานที่เวลาให้เป๊ะ

ได้ไหมอะ ได้แหละเพราะว่ายังไม่มีที่ไหนมานั่งพับช้างอะ

เน้นฉกไม่เน้นซื้อ

ตระเวนฉกไปหลายห้างดังเลยแล้วก็ฉกเฉพาะเสื้อผ้ายี่ห้อแบรนด์แบรนด์นี้ด้วย
กล้องเขาจับไว้ได้แต่ไม่รู้จับตัวได้หรือเปล่านะคะไปดูกันค่ะ
เนี่ยค่ะเดินวนไปวนมาแล้วก็ทำเป็นดูเสื้อผ้าทำเป็นเนียนๆนะคะ
แต่กล้องค่ะกล้องก็จับไว้ได้ค่ะเนี่ยจับแล้วก็จับยัดใส่กระเป๋าใช่ไหม
จับยัดใส่กระเป๋าผ้านะคะผู้ชมสังเกตนะคะก็คือเขาทำเนียน
เลือกเลือกเลือกก็คว้าใส่ก็คือสาวรายนี้รอจังหวะปลอดคนนะ
คว้าทั้งเสื้อทั้งกางเกงที่เป็นชุดเดียวกันใส่ถุงเข้าไปอีกชิ้นหนึ่ง
เรียกว่าขโมยไปทั้งชุดเลยแต่พฤติกรรมทั้งหมดจับไว้ได้นะคะ
ภายในกล้องวงจรปิดภายในร้านเลยคือภาพนี้ปรับจับได้แบบชัดเจนมากมาก
ดูเหมือนว่าสาวรายนี้ก็รู้นะว่า มีกล้องเพราะมีบางจังหวะเนี่ย อา
ที่แอบหันมามองกล้องวงจรปิดด้วยนะคะ
เหตุเกิดที่ร้านจำหน่ายเสื้อผ้าแฟชั่นภายในห้างสรรพสินค้าชื่อดังย่านรังสิตนะคะ
จังหวัดปทุมธานีค่ะ ตามเวลากล้องเลย
คือเหตุเกิดเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา
มีข้อมูลนะบอกว่าสาวรายนี้ตระเวนก่อเหตุในลักษณะเดียวกันเนี่ย
กับร้านขายเสื้อผ้าแบรนด์เนี้ย อีกหลายสาขาเลย ค่ะ อ้าว
ซึ่งตอนนี้ยังจับตัวไม่ได้
คือคงจะมาเห็นภาพตอนที่แบบ
ที่โดนขโมยไปแล้วนะก็เลยยังจับตัวไม่ได้
ซึ่งชาวเน็ตก็บอกโอ้โหเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันยกใหญ่บอกว่า
รู้ทั้งรู้นะว่าร้านเขามีกล้องก็ยังจะกล้าขโมยนะคะ

มีแล้วเสื้อคาเมลแต่ขาดกางเกงคาโมย

เหนือสิ่งอื่นใดกล้องวงจรปิดคมชัดมาก

แหมสรุปแล้วก็ไม่รู้จะจับได้หรือเปล่านะคะแต่ว่า อะตกไปก็คงคงลำบากแล้วแหละ
หลักฐานชัดขนาดนี้ดิฉันว่าไม่เกินความสามารถคุณตำรวจอยู่แล้ว
แต่ว่าพ่อค้าแม่ค้าก็ต้องระวังเอาไว้ด้วย ค่ะ ใช่ค่ะ

นะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะยังตอบคำถามกันมาทันนะคะ

ลูกค้า คว่างอะไรใส่แม่ค้า

ใช่แล้วค่ะยังทันนะคะ
Gift voucher ห้าร้อย บาทจากบิ๊กซีรอคุณอยู่ค่ะ
ใช่ค่ะท้ายรายการนี้จะเป็นใครก็รอลุ้นกัน

หมายเลขโทรศัพท์ของท่านด้วยนะคะ

มาดูเรื่องกิจกรรมกีฬาสีค่ะพี่ฝน

สมัยกีฬาสีพี่ฝนจะต้องเป็นดรัมเมเยอร์
หรือไม่ก็เชียร์ลีดเดอร์แน่นอนไม่ใช่ค่ะเป็นอะไรคะ?

จริงเพื่อนจะไปจะไปดัมเมเยอร์จะไปอะไรก็แล้วแต่

คน คนสวยหน้าหวานเป็นแม่ค้า
น้องคนนี้เขาก็มีความสามารถหลากหลายเหมือนกันนะ
เป็นทั้งดรัมเมเยอร์และเป็นอะไรอีก

คือเนี่ยเพิ่งเปิดงานดัมเมเยอร์ไม้หนึ่งไม้สองไม้สาม
ทำหน้าที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
รายการถัดไปก็คือการแข่งวิ่ง
เธอยังสวมบทเป็นนักวิ่ง
จากทีมสีอะไรคะเนี่ยสีขาวหรือเปล่าคะ
นะชุดไม่เปลี่ยนเลย ชุดไม่เปลี่ยนเลย
หารู้ไหมก่อนที่จะดรัมเมเยอร์เขาทำอะไรรู้ไหมคะ

ตำนานอยู่ตลอดไป

ใช่ค่ะ ตอนนี้โด่งดังแน่ๆค่ะ ตอนนี้
ไม่รู้ว่าจบจากแข่งวิ่งแล้วเนี่ย

กับความเป็นผู้นำของเด็กป สอง
เหรอ อ๋อทำไมถึงเข้มแข็งขนาดนี้
ทำไมต้องตะโกนขนาดนี้ไปดูกันเร็ว
นี่คือเข้มแข็งหรือโมโหใครมาเนี่ย

จริงเหรอ เหมือนไม่ฟังเลยนะ

แต่เขามีความเป็นผู้นำสูงมากเลยนะ

เสียงดังฟังชัดอะโตขึ้นนี่ต้องได้เป็นแบบว่า
นะคนใหญ่คนโตแน่ๆเลยนะคะนะ

มัยเรียนพี่ฝนเป็นผู้นำแบบนี้ไหมคะ?
ไม่ได้เป็นผู้นำค่ะตัวเล็ก

แถวหน้าเหมือนหนูเลยหนูก็อยู่แถวหน้าเลย

เป็นผู้หญิงแถวหน้าแล้วก็รำแถวหน้าใช่ไหม

โตขึ้นก็คงจะได้เห็นอนาคตที่สดใสของน้องนะ

ห้ามพลาดเลยกับรายการรถมหาสนุก
สนุกสัปดาห์นี้นะคะ รถมาหาสนุกบุกเชียงใหม่เจ้า
พาไปชมโชว์จากหนุ่มสาวเจียงใหม่และก็การแสดงยิ่งใหญ่สุดตระการตา
พร้อมกับบุกทายบุคคลปริศนาว่าใครคือนาฏศิลป์เชียงใหม่ตัวจริงจ้า
วันนี้ค่ะเสาร์ที่สิบเก้าพฤศจิกายนเวลาหกโมงเย็น
สามสิบสอง ใช่แล้วครับ

สนุกแน่นอนค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาดูกันหน่อยนะคะคุณผู้ชมว่าเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นกับการขอแต่งงาน
อ่า ซึ่งการขอแต่งงานนี้ก็คือแบบว่ามันก็จะต้องมีของแทนใจใช่ไหม

เออเดี๋ยวรอติดตามกันได้นะคะในคู่กัดสะบัดข่าว

มาสนุกกันต่อนะคะ กับคู่กัดสะบัดข่าวพวกเราสองคนนะคะ
ไปดูการขอแต่งงานแบบว่าหวานแหววแบบว่าผู้หญิงเนาะ
ถูกขอแต่งงานก็จะแบบอาการอุ๊ยเคยยังกับเราอะ
แล้วมันต้องมีของที่แบบประทับใจเรา
ใช่แล้วก็ต้องบอกเลยว่าแหวนแทนใจสำหรับการขอแต่งงานครั้งนี้

ใหญ่มากๆเลยอะค่ะ ไปดูกันค่ะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は。
ที่ส่วนนั้นแหวนโดนัทขนาดนั้นอ่ะ
แหวนจะเป็นอันไหนก็ได้ขอให้ได้แต่ง

หวานสุดเลยสาวที่ถูกขอแต่งงานไม่ว่าใครอะ

แล้วส่วนแหวนนี้จะเป็นยังไงก็ได้นะคะ
ยังไงเราก็คือแฟน เรายังไงเราก็รักอยู่ แล้วนะคะ รัก กันอยู่แล้ว
นี่เขาเขียนบอกว่าข้อความบอกว่าว่า
ขอแต่งงานครั้งแรกในชีวิต
สัญญาครั้งต่อไปจะต้องดีกว่านี้

หมายความว่าการขอในครั้งต่อไปจะต้องเป็นเพชรจริง

ถ้าเป็นความรักจะเป็นแหวนอะไรก็ได้ทั้งนั้นนะ
คนที่รักกันเนี่ยก็ตกลงพร้อมที่จะ ตกลงอยู่แล้วนะใช่ไหม
ก็เป็นอีกมุมน่ารักน่ารักนะคะของคู่รักที่กำลังจะแต่งงาน
ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ

แล้วใครที่รออยู่ว่าจะเป็นผู้โชคดีจากการร่วมสนุกวันนี้หรือไม่

ลูกค้าคว่างอะไรใส่แม่ค้าจากเหตุทะเลาะกัน

คุณหนุ่มอันเมืองเลยค่ะ
ตอบมาบอกว่าคว่างจาน

ตามบินไปเลยก็รับไปเลยค่ะ

อาทิตย์หน้าจะมีอะไรใหม่ๆอีกต้องติดตามนะ

ทำไมเวลาแห่งความสุขมันหมดเร็วเร็วเนาะ เจอกัน

คู่กัดสะบัดข่าวเสาร์อาทิตย์นะคะ

แล้วก็เสาร์อาทิตย์นะคะ เวลา สิบหกนาฬิกา

นี้ค่ะ ใช่ค่ะเรามีภาพปิดท้ายน่ารักให้ชมกันด้วย
ใช่แล้วนั่นก็คือภาพอะไรคะ

ไปดูกันแล้วรายการถัดไปด้วยนะคะ
สีป้าแดงวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้เอ็ง
เออโยโยไปเออไปโยโยเออเหวเหวเออยั่วยั่วฮึบฮึบฮึบฮึบฮึบฮึบฮึบฮึบฮึบ
ดึงดึงดึงฮึบฮึบฮึบฮึบ
โอ้อืมอืมเออ
โยโยไปเออไปโยโยเออเอว
เอวเอวยั่วยั่วฮึบฮึบฮึบฮึบฮึบฮึบฮึบฮึบฮึบดึงดึงดึงฮึบฮึบฮึบฮึบโอ้ดึงอืมเออโยโยไปเออไป
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าวประกัดกันให้สะบัด
ในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์
กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสำรวจ
ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ